รายการที่ไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดนะครับ
กับศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิปที่ประเทศฟิลิปปินส์
มีการแข่งขันในวันศุกร์นี้นักสู้ไทยขึ้นแข่งขันด้วยนะครับ
ความเคลื่อนไหวของสองนักมวยไทยที่จะขึ้นชกในศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิปที่ประเทศฟิลิปปินส์ในวันศุกร์นี้
ก็มีจุดเด่นเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายศอกซ้ายออกอาวุธแรงนะครับ
แล้วก็ผ่านสังเวียนรายการนี้มาสองครั้งคว้าชัยได้ทั้งหมด
ครั้งนี้ครับจะขึ้นสังเวียนที่ฟิลิปปินส์เป็นครั้งที่สองในรุ่นแบนตัมเวท
พบกับออนเจนท็อปปิกนักชกลูกครึ่งเซอร์เบียสหรัฐนะครับ
ดีกรีช้ำโลกมวยไทยแห่งศึกไลออนไฟท์วัย สามสิบสาม ปี
เสมาเพชรบอกว่าซ้อมมามากกว่าสองเดือน
ครั้งนี้ทำการบ้านมาดีคงไม่ใช่เรื่องยากในการคว้าชัยชนะในรายการนี้ถือว่า
มีความมั่นใจสูงเลยทีเดียวครับ
ความพร้อมก็โอเคครับว่าเตรียมตัวมาเต็มร้อยครับ

ก็เตรียมตัวมาดีถ้าเกิดถามว่าได้เปรียบไหมก็ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ครับ
ก็ต่างคนก็ต่างเตรียมตัวมาดีเหมือนกันครับ
ก็ผมจะทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
อีกคนนะครับก็คือเลิศศิลาภูเก็ตท็อปทีมครับ
ปลาไหลใส่สเก็ตนะครับปัจจุบันวัยสามสิบแปดปีแล้วครับ
ประเดิมสังเวียนวันเนี่ยที่มาเกาะเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับ

โดยเลิศศิลาบอกว่าตัวเองนั้นพร้อมสู้เต็มที่แม้ว่ารูปร่างจะเป็นรองก็ตามครับ ก็มีดูเทปการชกของเขาไฟต์ที่ผ่านมาฮะ รู้สึกจะเป็น ต้นต้นเดือนมีนาครับเขาชก
ไฟต์ที่ผ่านมาครับก็เขาก็ เขาก็ก็ใช้ได้ แต่ร่างเขาเราจะเสียเปรียบรูปร่างเขานิดนึงครับเพราะเขาจะสูงใหญ่กว่าเรา เทคนิคแก้ก็ชกตามสไตล์เราครับ
ไม่มีเทคนิคอะไรก็ชกตามสไตล์เรา
ขึ้นไปเวทีเราก็ไปแก้อีก เปราะหนึ่งครับ
สำหรับศึกวันแชมเป็นชิปสนามนี้นะครับ
นักสู้เชื้อสายเวียดนามจากออสเตรเลียนะครับ
พลาดโอกาสครองเข็มขัดสามเส้นที่ประเทศไทย

นักชกคู่ท้าชิงเจ้าถิ่น

ในวันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายนนี้ สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ